ใช่ค่ะตอนนี้นี่คือมีเรื่องของห้องพักมาแล้ว
สิบสี่ที่ว่าเนี่ยเอาจริงค่ะ
นักข่าวของเราก็พยายามที่จะเอาภาพ

ที่นี่เลยค่ะกับที่อาคารมพรหรือว่าอาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์แปดสิบแปดพรรษา

คุณทักษิณอยู่ที่ชั้นสิบสี่นะ

ทีมข่าวของเราก็ขออนุญาตขึ้นไปที่ห้องชั้นสิบสี่หน่อยนะครับ

ไปแล้วเห็นสนามแข่งม้าสมาคมราชกรีธาสโมสร

มีห้องพักผู้ป่วยทั้งหมดสี่ห้อง
แต่ว่าก็มีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกไปก่อนหน้าแล้ว
ใช่ฮะจะมีห้องรับรองพิเศษ

แต่เราไม่รู้นะว่าคุณทักษิณอยู่ห้องแบบไหนกันแน่
แต่ว่าเท่าที่ไปตรวจสอบข้อมูลของโรงพยาบาลตำรวจนะ
ถ้าเป็นห้องรับรองพิเศษจิตตาลาน
จะให้บริการสำหรับรองรับผู้บังคับบัญชา
ระดับผู้บังคับการหรือเทียบเท่าและครอบครัว
ส่วนห้องรับรองพิเศษรุจิระวงศ์
ให้บริการรองรับข้าราชการตำรวจ
ระดับพันธ์ตำรวจเอกและครอบครัว
นี่แหละค่ะแล้วก็ตอนนี้จากข้อมูลคือ
แพทย์ศัลยกรรมระบบประสาทได้ให้ยาละลายริ่มเลือด
ยาความดันยาคลายเครียดกับคุณทักษิณ
เพราะว่าคุณทักษิณมาด้วยอาการที่แน่นหน้าอก

ซึ่งคุณทักษิณก็มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ทีนี้ที่นักข่าวไปดักรออยู่ที่ตรงโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็ได้เจอกับผู้บังคับการตำรวจนครบานหกนะคะ
คือท่านมาถึงตอนสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วเพิ่งออกมาเมื่อกี้เองค่ะ
จะประชุมเสร็จนะพลตำรวจตรีนครินสุคลทวิทย์ค่ะ
ท่านก็บอกว่าเนี่ยเพิ่งประชุมร่วมกันสามหน่วยงาน
ก็มีทั้งราชธรรมมีทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็ทางโรงพยาบาลตำรวจก็คือทีมแพทย์นั่นเอง

คือตอนนี้ฝั่งตำรวจเองก็ได้รับการประสานให้มาดูแลความเรียบร้อย
ที่ห้องพักที่อดีตนายกรัฐมนตรีพักรักษาตัวอยู่
ก็จัดกำลังตำรวจมาดูแลสองนายครับ
เรื่องของการที่จะให้ใครเข้าเยี่ยมได้บ้าง
อันนี้ต้องไปดูเงื่อนไขของทางกรมราชธรรมนะคะ
เพราะว่าตำรวจบอกว่าตำรวจเหมือนกับเป็นคนช่วยเฉยราชธรรมเนี่ย

ถูกต้องแล้วเรื่องเงื่อนไขต่างต้องถามราชธรรม
แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะ